ดูประเด็นนี้หน่อยคือไม่น่าเชื่อว่ามันยังมีเกิดขึ้น
วันนี้มีคลิปคลิปหนึ่งเผยแพร่ในโลกออนไลน์
ทีแรกยังคิดว่าเอ๊ะของเก่าเมื่อหลายปีมาแล้วหรือเปล่า

เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนเช้านะฮะไปดูนะฮะที่สถาบันอาชีวะแห่งหนึ่งครับ
ยิงปืนนะฮะ ยิงปืนขึ้นฟ้านะครับท่านผู้ชมครับ
โพสต์คลิปเอาไว้แล้วบอกว่าเปิดคลิปนักศึกษาแห่งหนึ่งย่านพญาไทมาเรียนหรือมารบ
สุดอุกอาจทำการกระหน่ำยิงปืนขึ้นฟ้ากลางวันแสกๆโดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ไม่คำนึงถึงอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนหรือบ้านเรือนใกล้เคียง
สาเหตุคาดว่าน่าจะเป็นวันสถาปนาของมหาวิทยาลัย
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันครบรอบ แปดสิบแปด ปีสถาปนาสถาบัน
ตามวันเนี่ยเขาบอกวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าก็คือเมื่อวานนี้ตอนเช้า

ทีแรกยังเอ๊ะคลิปเก่าหรือเปล่า หรือเขาถ่ายหนังหรือเปล่าอืม
เพราะว่าหลายคนเห็นคลิปแล้วไม่อยากจะเชื่อไง

แล้วมาเข้าแถวกันแบบโอ้โหเป็นแล้วก็ยิงขึ้น
มันหลุดรอดอาจงอาจารย์หรือว่า เจ้าหน้าที่ของสถาบันมาได้ยังไง
นี่ฮะท่านผู้ชมครับจนเราเห็นภาพนี้นี่แหละ
ถึงแบบอุ้ยมันเกิดขึ้นจริงนะ
คือบ่ายวันนี้ฮะพลตำรวจตรีสำเริงสวนทองรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
นำตำรวจไปที่สถาบันแห่งนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปตรวจหาหลักฐานต่างไปกันเนี่ยตำรวจนี่แปดสิบนายได้นะฮะ
ตรวจสอบพื้นที่ของสถาบันที่ปรากฏตามคลิปเลย
เทคโนโลยีรัชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทรนธวาย
นี่ฮะตรวจสอบพื้นที่มาเก็บหลักฐานต่าง
กระสุนปืนเก้ามมเก้านัด
กระสุนจุดสามแปดอีกหกนัด
มีปลอกกระสุนปืนเก้ามมอีกสิบเจ็ดปลอก
ปลอกกระสุนปืนจุดสามสองอีกสามปลอก
มีหมวกกันน็อกเต็มใบอีกใบหนึ่ง
ซุกซ่อนในกระเป๋าเป้สีดำอยู่ที่อาคารเรียนริมถนนพญาไทย
แล้วตำรวจก็ตรวจคาบเขม่าวดินปืนที่มือ
เพราะว่ายิงปืนขึ้นฟ้าอย่างนี้ผิดกฎหมายนะฮะ

นี่ยังไม่มีรายงานเรื่องบ้านไหนเขาโดนลูกหลงอะไรไปนะครับ
แล้วไปที่บ้านพักครูหลังหนึ่งนะฮะอยู่ในสถาบันนะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับรายงานว่าบ้านพักครูหลังนี้ไม่มีใครอาศัยอยู่ไม่มีครูอยู่
กลุ่มนักเรียนของสถาบันอาชีวะแห่งนี้เนี่ยชอบแอบมานอนมาซุกซ่อนอาวุธต่าง
ดูนี่ครับเจอถุงถุงหนึ่งเทออกมานี่โอ้โห คืออาวุธเต็มเลย

มีดเมิดเนี่ยค้นได้เนี่ยเจอมีดสี่สิบสี่เล่มอะ

นี่คือสถาบันการศึกษานะ

มันไม่ควรจะเจอสิ่งอะไรแบบนี้เลยอะค่ะ

การตรวจค้นครั้งนี้นะครับทางอาจารย์ของสถาบันก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจอย่างดีนะครับ
อาจารย์บอกว่าโอ้โหไม่รู้เลยนะเนี่ยเมื่อวานเนี่ยคุณเข็มมาสอนว่าเขารวมตัวกันอย่างนี้

ทางสถาบันไม่เคยมีประเพณีให้ปฏิบัติแบบนี้ด้วย
วันครบรอบสถาปนาแล้วมารวมตัวแล้วยิงปืนขึ้นฟ้าอะไรแบบนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าไม่สมควรเป็นอันตรายกับประชาชนในระแวกด้วย
ที่นี่เป็นย่านใจกลางเมืองด้วยนะ
ซึ่งตอนนี้นะครับ ทางอาจารย์ของสถาบันบอกว่า
แล้วก็เรียกพยานอย่างน้อยสองคนไปสอบปากคำแล้ว
เดี๋ยวฟังทางตำรวจหน่อยนะฮะ
ยังไง ซึ่งหลักๆก็คงพอนั่นก็คงต้อง ถามครูบา

ว่าไอ้คนนี้ใครอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

มันไม่เหมาะหรอกครับนะในสถาบันการศึกษาซึ่งเป็นที่เล่าเรียนนะฮะจากการจะมาใช้ การยิงปืนเพื่อเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ไม่เหมาะอย่างนั้นแหละครับ นี่ฮะท่านผู้ชมส่งข้อความมาคุยกันเยอะ
เลย บางท่านบอก เขาเป็นกิจกรรมของชมรมยิงปืนหรือเปล่า ใช่ค่ะ
คือปล่อยให้มีอาวุธเข้าไปในสถาบันการศึกษาได้ยังไง คือถือเข้าไปได้ยังไง ครับ

หรือว่าไปซุกซ่อนเอาไว้ตั้งตั้งแต่เมื่อไหร่

เราได้ภาพกล้องวงจรปิดในสถาบัน

นะครับ กลุ่มนักศึกษายืนเข้าแถวอยู่ที่สนามย่าคนที่อยู่
แถวหลังสุด ชูปืนขึ้นแล้วยิงขึ้นฟ้า ถ้านับเวลาการยิง
ก็ประมาณสิบวินาที แล้วก็แยกย้ายกันเดินออกมา แล้วก็
มีภาพนิ่งนะฮะเป็นช่วงกลางคืนของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ที่สนามย่าแล้วยิงปืนเนี่ยช่วงเช้านะฮะอ่า
นี่ฮะนี่กลางคืนมารวมตัวกันที่สนามย่าอีก
บางกลุ่มก็ยืนดื่มเหล้า
มีขวดแอลกอฮอล์อะไรที่ดื่มแล้วเนี่ยวางเกลื่อนอยู่บนโต๊ะเยอะแยะเลย
โอ้ด้วยความเคารพนะฮะอาจารย์ไม่ทราบจริงเหรอ
นั่นน่ะสิคะไม่มีอาจารย์อยู่เลยสักคนเดียวเหรอคะ
อาจจะบอกว่าโควิดสถาบันเรียนออนไลน์อะไรก็แล้วแต่เถอะ

ต้องมีค่ะแล้วปล่อยให้เข้าไปได้ยังไงอย่างนี้
เนี่ยอันนี้ดื่มอะไรเนี่ยใช่ไหม ดื่มนมโรงเรียนหรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่ นี่ฮะ คุณพัชรวรินพัชรประพานันผู้สื่อข่าวของเรา
วันนี้ก็เลยไปคุยกับทางสิทธิ์เก่าหน่อย นะสิทธิ์เก่าก็คือคุณสุกิจถมทองนะครับ
เป็นสิทธิ์เก่าของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทรนถวาย
คุณสุกิตเนี่ยเป็นรุ่นเจ็ดสิบห้าวิศวกรรมโยธาปริญญาตรีนะฮะ
แล้วก็วิศวกรรมจัดการปริญญาโทรุ่นที่หนึ่ง
บอกว่าจากคลิปเนี่ยดูแล้วก็เหมือนกับเป็นกิจกรรมภายใน
แต่ว่าตอนรุ่นของคุณสุกิตเนี่ยไม่มีนะกิจกรรมแบบนี้
ถ้าจะมีกิจกรรมวันครบรอบสถาปนาสถาบันก็จะเป็นเชิงสร้างสรรค์มากกว่า
เดี๋ยวลองฟังคุณสุกิตหน่อยนะฮะ
ในรุ่นที่ผมเรียนไม่มีครับ ก็คือปกติก็จะมีกิจกรรมอะไร
ก็เป็นกิจกรรม เชิงสร้างสรรค์หรือถ้าเกิดมีกิจกรรมอะไรที่มันแปลกๆหน่อย
ก็เป็นกิจกรรมที่ไม่ได้อยู่ในโรงเรียน
ครับ ค่ะ ในฐานะศิษย์เก่ารู้สึกยังไงบ้างกับคลิปที่เห็น คลิปอะผมไม่รู้สึกอะไร แต่ผมรู้สึกกับ เอ่อมุมมองคนที่วิจารณ์มากกว่า
ข้อเท็จจริงเรายังไม่รู้เนี่ยเราไปวิจารณ์ไม่ได้ว่ามันคือปืนจริง ปืนแก๊ป
หรือว่า คนที่เอาภาพหรือวิดีโอเนี่ยออกสื่อเนี่ยไม่รู้มีวัตถุประสงค์อะไร
ผมอยากให้คนที่เขาได้ข้อมูลหรือเสพข้อมูลเนี่ย
พิจารณาหลายๆด้านครับว่า เอ่ออันไหนควรเป็นจริง
คะ แต่รุ่นพี่คะคุณจะไม่ให้คนวิจารณ์ไม่ได้หรอกค่ะ นี่รุ่นพี่บอก
ทุกคนที่เห็นคลิปภาพเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดในสถาบันการศึกษาทุกคนเขาวิจารณ์กันหมดแล้วค่ะ
ต้องขอบคุณคนที่เอาคลิปออกมาเผยแพร่ด้วยซ้ำ
จะไปตำหนิเขาไม่ได้ต้องขอบคุณเขาข้างนอกเขาจะได้เห็นว่าในสถาบันคุณมันมีอะไรเกิดขึ้น
บางคนอาจจะตั้งคำถามว่าปืนแก๊ปหรือเปล่าปืนอะไรนะแบล็งกันที่ว่ามีแต่เสียงหรือเปล่า
แต่ถามว่ามันทำได้หรือเปล่า แล้วมันควรทำหรือเปล่า
จริงปืนปลอมไปยิงในที่สาธารณะหรืออะไรมันก็ไม่ได้นี่มันก็ผิด ไม่ได้นะ
ในสถาบันอย่างนี้เนี่ยโอ้โหยิ่งผมยิ่งติดใจที่แม่แต่ต้องรอฟังอาจารย์ท่านอย่างชัดเจนอีกทีที่อาจารย์ท่านบอก
ท่านก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เขตพื้นที่อุเทรนถวายได้ออกประกาศนี่นะฮะทุกผู้ชมครับเพิ่งออกมาวันนี้นะครับ
งดจัดการเรียนการสอน ระบุว่าจากการกระทำดังกล่าวตามคลิปที่ท่านเห็นเนี่ย
เป็นการฝ่าฝืนประกาศของคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์
เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยจึงมีมติให้คณาจารย์งดการเรียนการสอนทุกรูปแบบ
ระหว่างวันที่สองถึงสี่กุมภาพันธ์
ไม่อนุญาตให้นักศึกษาเข้ามาในพื้นที่โดยเด็ดขาดหากฝ่าฝืนจะถูกลงโทษสถานหนัก

ค่ะ คุณผู้ชมรอดูกันอยู่ค่ะว่าบทลงโทษมันจะเป็นยังไงทุกคนรอดูค่ะ
ตำรวจก็ต้องแจ้งให้ให้ให้กับชาวบ้านเขารู้หน่อยนะ
ว่าไปตรวจแล้วได้หลักฐานแบบนี้แล้วความคืบหน้าเป็นอย่างไร
ใช่อะไรที่เจอในสถาบันมันปืนแก๊ปปืนปลอมปืนลบมันอะไรก็อยากรู้เหมือนกัน
เอาไม่งั้นเดี๋ยวเด็กที่อื่นเขาเห็นบอกอ้าวที่นี่ก็ยังทำได้เลย
ของจริงของปลอมเอาเอาให้ชัด ไม่เห็นเป็นไรเลยงั้นผมก็ทำบ้างสิหรือว่า เออเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยอย่าไปทำนะเว้ยเฮ้ยทำอย่างนี้เห็นไหมตำรวจเขาไปจับอะไรอย่างเงี้ยใช่ ไหม อ่า รอ ดูรอดูเลยค่ะอยากรู้เลยว่าบทลงโทษจะเป็นยังไงบ้าง ครับ